มาดูอีกเหตุหนึ่ง เป็นเรื่องราวของตำรวจยิงตำรวจค่ะคุณผู้ชมตำรวจนายหนึ่งเนี่ยเป็นดาบตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนครับ
ยิงตำรวจซึ่งเป็นสารวัตรแล้วก็มีศักดิ์เป็นพี่เขยของตัวเองด้วยเหตุเพราะว่าเมาสุราค่ะคุณผู้ชม
แล้วตอนนี้นะคะอาการของสารวัตรเนี่ยยังสาหัสยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยนะคะ
สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองเกิดเหตุยิงกันที่บ้านพักตำรวจอุ้มผางจังหวัดตาก
ซึ่งอยู่ห่างจากโรงพักไปเพียงห้าร้อยเมตรนะคะที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักของพันตำรวจโทอำนาจคุณยศยิ่ง
สารวัตรปราบรามโรงพักอุ้มผาง ท้ายถอยนี่ถูกยิงด้วยอาวุธปืนนอนจมกองเลือดอยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำร่างส่งโรงพยาบาลอุ้มผางค่ะแต่ว่าผู้บาดเจ็บสาหัสมาก
จึงประสานเฮลิคอปเตอร์ตำรวจส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแม่สอด ล่าสุดอาการยังไม่พ้นขีดอันตรายเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนมือปืนที่ยิงสารวัตรก็คือตำรวจตระเวนชายแดนก็คือดาบตำรวจสุวรรณแสนวงอายุ สี่สิบแปด ปี
สอบถามแล้วเนี่ยนะคะไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะเป็นน้องของภรรยาสารวัตรอำนาจที่ถูกยิงนี่แหละ
แล้วก็มีบ้านพักอยู่ติดกันที่ผ่านมามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอด
ก่อนเกิดเหตุค่ะดาบสุวรรณนั้นเมาสุรากลับจากงานเลี้ยง
ก็เดินโซซัดโซเซเข้ามาโต้เถียงกับสารวัตรอำนาจที่เป็นพี่เขยอยู่ในครัว
อีกฝ่ายเห็นว่าเมาไม่มีสติก็เลยพยายามเดินเลี่ยงหนีไป
แต่ดาบตำรวจก็เดินตามแล้วก็ชักปืนยิงที่ท้ายถอย
พอก่อเหตุเสร็จก็หลบหนีไปนะคะตำรวจก็เร่งสกัดเส้นทางที่คาดว่า
ผู้ก่อเหตุจะใช้หลบหนีเพราะว่าคนร้ายเนี่ยนะคะ
เมาสุรามีอาวุธแล้วก็ชำนาญในการใช้อาวุธด้วย
จึงได้วิทยุสั่งการให้ชุดติดตามเพิ่มความระมัดระวัง
ถ้าหากคนร้ายต่อสู้ก็ต้องใช้วิธีการขั้นเด็ดขาด
เพื่อจับกลุ่มตัวให้ได้นะคะนี่ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งนะ
เตือนใจกันไว้เพราะว่าเมาสุรา